ทีนี้ก็ใกล้แล้วนะ โค้งสุดท้ายแล้ว ใกล้แล้วครับ
วันนี้วันที่สามสิบพรุ่งนี้วันที่หนึ่งธันวาคม
ฉันกำลังหมายถึงการออกผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ

ก็ต้องหาข้อมูลใช่ไหมตัวลงตัวเลข
ชาวบ้านค่ะเขาบอกว่าเขาก็เลยทำพิธีปลุกเจ้าแม่ตะเคียน
กลับมาให้โชคอีกครั้งหนึ่งเขาทำพิธีนี้จริงนะ
เมื่อกี้อ่านสคริปต์ไปก็งงไปเอ๊ะพิธีปลุกเจ้าแม่ตะเคียน
ปลุกยังไงคุณผู้ชมเดี๋ยวดูนะคะแล้วโฟกัสข่าวนี้ให้ดี
เพราะมันมีสิ่งที่คุณคิดไม่ถึงด้วยนะนี่เป็นพิธีปลุกเจ้าแม่ตะเคียนค่ะ
ที่วัดหัวทุ่งน้อยหมู่ที่สองตำบลคลองสมบูรณ์อำเภอคลองขลุง
จังหวัดกำแพงเพชรนะคะหลังจากที่ชาวบ้านเชื่อว่า
ไม่ได้สื่อสารกับเจ้าแม่ตะเคียนมานานหลายปีก็เลยทำพิธีปลุกปลุกค่ะ
เพื่อให้ท่านเนี่ยขึ้นมาให้โชคอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับตะเคียนทองนี้
ชื่อว่าแม่สร้อยทองความยาว สิบจุดเก้าห้า เมตร
กว้างโดยรอบ แปดสิบเจ็ด เซนติเมตร มีการนำมาไว้ที่วัดนานกว่า สิบ ปีแล้วนะคะ
ช่วงแรกก็ให้โชคหลายงวดติดต่อกันนะ
นานนับปีหลังจากนั้นก็เงียบกริบเลยค่ะ อะทีนี้โฟกัสให้ดีๆตั้งใจดูนะคุณผู้ชมนะ
ขณะที่ร่างทรงกำลังเริ่มทำพิธีนั้น มันเหมือนมีบางอย่างอะค่ะ
มาเข้าสิงร่างทรง ท่ามกลางอากาศที่ก็หนาวเย็นด้วยอะ ครับ
คือหนาวเย็นแบบผิดปกติชาวบ้านบอกแบบนี้นะ
เพราะฉะนั้นแหละค่ะสิ่งนี้ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่านี่แหละมาแล้ว
สร้อยทองมาประทับร่างทรงแล้วลงมาประทับแล้วนะคะ
โดย ได้มีการพูดสื่อสารกับชาวบ้านบอกว่าเป็นไงล่ะ
ลืมกูไปหรือยังนานแล้วที่ไม่ได้ขึ้นมาเจอชาวบ้าน ครับ
น้ำท่าผลไม้ก็ไม่มีใครขึ้นถวายหากพวกมึงอยากโชคดี
แต่ก็ขอให้ขึ้นของไหว้ให้กูกินบ้างเจ้าแม่บอกแบบนี้นะคะ
ครับบอกผ่านร่างทรงนะคะร่างทรงค่ะร่างทรงที่ถูกเจ้าแม่
สร้อยทองสิงร่างได้ทำพิธีหยดเทียนลงในขัน
กลายเป็นน้ำตาเทียนเพื่อให้ชาวบ้านได้ส่องหาเลขเด็ดนะฮะ
หลายคนก็บอกว่าเออบางคนก็ตรงกันบางคนก็ไม่ตรงกัน
หมายถึงว่าตีเป็นเลขอะนะคะเอ่ออันนี้จุดแรกผ่านไปค่ะ
คุณผู้ชมส่วนที่วัดหนองทองอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะคะ
กลุ่มชาวบ้านนับพันคนแห่ไปร่วมพิธีบวงสวงเบิกเนธ
ปู่มุจรินนาคาราชโดยมีพระครูประหลัดธนโรธ
ปัญญาวชิโรเจ้าอาวาสวัดเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
แต่แล้วจู่ก็มีชาวบ้าน คุณผู้ชมดูนะคะ
แต่แล้วจู่ก็มีชาวบ้านเกิดอาการแปลกๆบางคนไหนล่ะเนี่ย
ยกมือขึ้นรำนะ ถูกค่ะยกสองมือพนมชูขึ้นเหนือหัวก่อนที่จะสายไปสายมา
ลักษณะคือคล้ายงูเลื้อยอะค่ะแถมยังทำหน้าตาขึงขังด้วย
ทำตัวสั่นแรงเหมือนเจ้าเข้าประมาณนั้นนะคะ
ส่วนบางคนก็นั่งหลับตาแล้วก็ไล่รำตามจังหวะดนตรีปีภาษ
แต่บางคนก็เนี่ยคุณดูนะนี่ลุกขึ้นยืนแล้วก็ร่ายรำ
ยกมือทั้งสองข้างขึ้นเหนือหัวสายไปสายมาทั้งหมดนี้นะคะ
แน่นอนว่าสร้างความประหลาดใจให้กับคนที่มาร่วมพิธีเป็นอย่างมาก
แต่เอาล่ะสุดท้ายก็เชื่อกันนะว่าน่าจะเกิดปฏิหารจากปู่มุจลินนคราช
จากนี้เจ้าอาวาสยังทำพิธีหยดน้ำตาเทียนลงไปด้วย
ชาวบ้านก็ไม่พลาดนะคะที่จะไปส่องหาเลขเด็ดจากน้ำตาเทียน
ครับ ต่อค่ะคุณผู้ชมที่กาดชุมชนคนเจ้าเห่านะ
กาดนี่แปลว่าตลาดใช่ไหมใช่ครับนะคะบ้านบ่อเจ็กตำบลหนองปลาหมอ
บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีอ้าวดิฉันนึกว่าขึ้นเหนือ กาดที่ราชบุรีก็มี
นะคะ ชาวบ้านไทยยวนได้รำแก้บนถวายแม่ย่าตะเคียนทอง
หลังจากที่ปุ๊บปั๊บรับโชคไปแล้วงวดที่แล้วนะคะได้โชคลาภ
สลากินแบ่งรัฐบาลบางคนก็บอกว่าขายที่สำเร็จ
อย่างที่มาบนบานสารกล่าวเอาไว้นะคะก็ต้องกลับมาแก้บนนะคะ
สำหรับแม่ย่าตะเคียนทองเนี่ยถูกจัดวางไว้ในสารไม้ไผ่
มีลักษณะเป็นรากไม้ต้นตะเคียนขนาดความยาวสักประมาณห้าสิบเซนติเมตร
มีชาวบ้านนำแป้งมาโรยหาเลขด้วยโรยอย่างเดียวไม่พอ
ท่านต้องถูด้วยนะคะเพื่อนำเลขเหล่านั้นไปเสี่ยงโชค
แล้วยังมีชุดไทยกระจกเครื่องแต่งหน้าแป้งฝุ่นน้ำหอม
ที่ชาวบ้านนำมาถวายสักการะบูชาบางคนก็เอาสิ่งนี้แหละค่ะ
มาแก้บนนะคะกลุ่มนางรำชาวไทยยวนที่แต่งกายสวยงาม
ก็มารำแก้บนด้วยก็ได้รับความสนใจจากชาวบ้าน
แล้วก็ลูกค้าในชุมชนกาดแห่งนี้เป็นอย่างมากนะคะ

คุณผู้ชมส่วนบรรยากาศการซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ก็ต้องไปสำรวจนะคะก่อนออกรางวัลพรุ่งนี้แล้วนะ

ใช่ครับไปรายงานสดนะฮะการออกสลากนะครับ
ซึ่งไทยรัฐทีวีถ่ายทอดเป็นประจำ
ตั้งแต่ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานะฮะ
คุณผู้ชมรับชมผ่านหน้าจอของเราได้นะครับ
ไปสำรวจบรรยากาศการซื้อขายสลากินแบ่งรัฐบาลกันหน่อย

คักกว่างวดที่ผ่านมา
โดยภาพรวมราคาลอตเตอรี่ปรับตัวลดลงนะพี่บุ๊ค
หลังจากที่งวดก่อนหน้านี้พ่อค้าก็บอกว่า

แล้วก็ตั้งราคารับซื้อถูกลง
หลังขาดทุนมาหลายงวดติดต่อกัน
โดยราคาขายส่งอยู่ที่ใบละ แปดสิบเก้าถึงเก้าสิบสาม บาท

โอ้โหก็เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะ
ราคาลอตเตอรี่ชุดใหญ่ สิบ ใบ สิบห้า ใบ ยี่สิบ ใบ
ราคายังสูงอย่างต่อเนื่องนะคะ
เนื่องจากคาดว่างวดนี้จะเป็นงวดสุดท้าย
ที่มีการทำรวมสลากชุดใหญ่ออกมาขาย

ตั้งแต่งวดวันที่สิบหกธันวาคมเป็นต้นไป

จะมีการปรับสูตรการพิมพ์แล้วก็เรียงชุดสลากใหม่
เป็นแบบไม่เรียงเลขแล้วก็เปลี่ยนจากการจัดชุดมาเป็น
เพื่อแก้ปัญหาราคาสลากแพง
เดี๋ยวรอดูว่าแก้ได้จริงหรือเปล่าแล้วถูกจุดไหมนะคะ
พ่อค้าสลากเขาก็โอดเหมือนกันนะ
บอกว่าไม่รู้จะรวมชุดขายได้หรือไม่
หลังกองสลากเตรียมพิมพ์แบบคละเลขในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้นะ
ใช่ค่ะอย่างที่พี่บุ๊คบอกไปก็เลยทำให้ผู้ค้าเรียงชุดใหญ่ได้ยาก
หรือว่าเรียงได้สูงสุดไม่เกินชุดละห้าใบเท่านั้นนะคะ
ขณะที่ผู้ซื้อก็หมดสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลชุดใหญ่
รวยเป็นร้อยล้านนะคะถ้าปกตินะถ้ารวมยี่สิบใบหก ถ้าใบละหกล้าน
ก็จะเป็น๑๘๐ล้านใช่ไหมถ้าถูกขึ้นมา
แต่จริงกองสลากเขาเข้มงวดอยู่แล้วล่ะไม่อยากให้เอาไปรวมกันแบบนี้
เพราะมันไปรวมอยู่ที่เดียวกันมันไม่ได้กระจายเงินรางวัลให้คุณ
ต้องกระจายต้องทำให้เงินสะพัดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
คือแก้ปัญหาสลากแพงด้วยพอเอาไปรวมชุดเลขดีเลขเด็ดเลขดัง
แล้วรวมชุดเป็นชุดใหญ่อีกโอ้ยิ่งขายแพงกันไปใหญ่
กองสลากเขาพยายามแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ
เราอยากให้รวยกระจายนะเราไม่อยากให้รวยกระจุกนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมงวดทิ้งท้ายนะฮะ
ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้สิ่งที่บอกว่า
วิธีการจะเอามาแก้ปัญหาเรื่องของการขายสลากแพงขายสลากเกินราคาเนี่ย
แก้ได้จริงหรือเปล่า นะครับ